อย่าพาหญิงงามกลับมาย้ำน้ำใจ
หากป้ามาได้ แต่อย่าให้สวยเกิน

เพลงนี้เรียกได้ว่าภัยร้อและตรงจังหวะเลยค่ะ

ฟังแล้วก็ชื่นใจเพราะว่าอยากให้ป้าได้ตังค์กลับไปเยอะ

เอาละครับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
ป้าน้อยนะครับนักสู้ชีวิตของเราร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่
สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
ป้าน้อยร้อง
ง
ได้ครับ

ร้องได้
มีกันอยู่เท่านี้นะครับสองคนลุงป้าดีใจนะครับ

ไม่ได้ดีใจอย่างนี้มากี่ปีแล้วครับป้าน้อย

เท่าอายุลูกยี่สิบปีแล้วที่ไม่ได้มีอะไรมาทำให้เราดีใจได้ขนาดนี้
อยู่แต่กับความทุกข์ความเศร้ามาตลอด
ซึ่งดีใจมากค่ะเวลาผ่านมายี่สิบปีป้าไม่เคยดีใจเลยแล้ว
ดีใจบนพื้นที่ของเราด้วยความสามารถของป้าเอง
นะคะณตอนนี้ค่ะรับแล้วค่ะสองหมื่นบาท

ร้องถูกต้องก็รับไปนะครับตามจำนวนเงินในเพลงนั้น
สาวนาสั่งแฟนครับพุ่มพวงดวงจันทร์
ลุงจ๋าป้าทำได้สองหมื่นแล้วดีใจไหม

พอป้าได้ทำได้สองหมื่นป้าดีใจปุ๊บนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ป้าดีใจ

แล้วพอดีใจมีความสุขสิ่งเดียวเธอที่ป้าไม่ลืมก็คือลุงวิ่งลงไปหาเลย
อยากไปแสดงความรู้สึกร่วมกันใช่ไหมป้า

ป้าน้อย ค่ะ ป้าน้อยยิ้มบ้างไหมเนี่ย
ถ้ามีรอยยิ้มบ้างก็เมื่อลูกยิ้มให้

ในครอบครัวกับสามีป้าได้หยอกเอิญมีเรื่องเล่าหัวเราะคิกคักอะไรแบบนี้กันบ้างไหมคะ

มันไม่มีตั้งแต่วันที่เราไปรับลูกกลับมาจากที่คนเขาเลี้ยง
โทษตัวเองอยู่นานไหมครับป้าน้อย
นานค่ะนาน คือ ถ้าเราเลี้ยงเองลูกก็ไม่เป็นอย่างนี้
น้อยทำใจอยู่นานไหมกว่าจะทำใจได้ว่าถ้าเราเลี้ยงเองแล้วมันจะไม่เป็นอย่างนี้ป้า
นานพอสมควรหลายปีค่ะหลายปี จนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีในใจอยู่ ยังไม่คลายออกไปหมด
เข้าใจเข้าใจดีนะฮะยังไงมันก็ยังอยู่ในใจ

คนเป็นแม่นะฮะ เรื่องราวชีวิตของป้าน้อยเนี่ย มันก็ เศร้าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เรา มาช่วยๆกันให้มันผ่านพ้นจุดนี้ไปให้ได้
ไม่มีใครอยากให้เกิดรวมถึงป้าน้อยด้วยนะจะต้องเป็นหนึ่งคนเลยที่ว่าไม่ต้องการให้เกิดเรื่องนี้เลยแต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้ว
แล้วป้าน้อยกับสามีก็รับมือได้ดีมากทุ่มเททั้งหมดเลยเรียกได้ว่า อย่าเรียกว่าชีวิตเลยวิญญาณเลยด้วยซ้ำให้กับการประคองให้เรื่องนี้มันดีขึ้นแล้วป้าก็ทำได้ดีจริงๆถึงมันจะเหน็ดเหนื่อย เสียใจ สามีก็ จนเป็นอย่างนี้แต่สุดท้ายแล้วก็ประคับประคองกันจนผ่านมาได้นะป้านะ
เราก็เป็นกำลังใจให้กับป้าน้อย ด้วยนะครับก็อยากให้ป้าน้อยอยู่กับเราหลายๆวันนะครับแต่ว่าคงต้องเป็นคราวหน้านะครับคุณผู้ชมว่าวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะครับมาเป็นกำลังใจให้กับป้าน้อยและก็ครอบครัวต่อในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับไทยรัฐทีวีแห่งนี้ช่องสามสิบสองทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงหลังเคารค่ะ พธงชาติแล้วครับ คุณผู้ชมค่ะ ชีวิตช่างเข้มข้นเหลือเกินค่ะในรายการของเราว่าเข้มข้นแล้วอยากให้คุณผู้ชมดูรายการต่อจากนี้
นั่นคือรายการเกมต่อชีวิตเข้มข้นยิ่งกว่าค่ะ ครับวันนี้พวกเราทุกคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ป้าจะกลับไปท่องเพลงจำเนื้อเพลงได้เยอะๆเพื่อที่จะกลับมาสู้เพื่อครอบครัวของป้า เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ
ครอบครัวของเราเคยมีความสุขครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ตอน ลูกยังไม่ป่วยยังไม่พิการเคยจับของเล่นมาเล่นได้ เป็นห่วงเรื่องการป่วยของแกไม่อยากให้แกถอยลงป้ากลัวว่าลุงจะเป็นโรคซึมเศร้า เป็นห่วงอะไรลุงที่สุดครับป้าคะ
คิดน้อยใจ มันมันเคยทำงานไม่ได้
ได้คิดวางแผนบ้างไหมจ๊ะ ถ้าหมดหนี้ป้าคงพาลุงแล้วก็ลูกกลับไปอยู่ต่างจังหวัดค่ะ
กแต่เต็มใจให้หลอก ยิ้มข้างนอก
ช้ำใน ป้าน้อยร้อง